ต้องยินดีกันเลยดีกว่านะคะพี่มิ้วเขมสอนของเราค่ะ
เมื่อวานนี้ทางจากงานมายาวอร์ดค่ะคว้ารางวัลค่ะ
ผู้ประกาศหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
ต้องยอมรับว่าพี่มิ้วคือปีนี้เป็นปีทองของพี่มิ้วเลย
เดินสายรับรางวัลตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยค่ะ

สอง นะเป็นนักแสดงแล้วก็ได้โอกาสมาเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าว

ประกาศข่าวต้องบอกว่าเราเป็นแค่ปลายทาง

หลายคนหลายชีวิตอันนี้ก็จะเป็นกำลังใจ
ให้กับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังด้วย

ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์
นึกถึงข่าวต้องนึกถึงเราจริง